อันนี้เหมือนกันคุณผู้ชมมาเตือนเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
แม้แต่เจ้าหน้าที่เองก็ยังพลาดได้นะคะ
เป็นเหตุการณ์เจ้าหน้าที่อุทยานเขื่อนศรีนครินที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
พลาดค่ะพลัดตกลงไปในก้นเหวเนี่ยลึกสักประมาณ ห้าเมตรนะ
ขาทั้งสองข้างหักผิดรูปเลยนะคะ
อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุแหละนะคะ
เพราะว่าตอนเช้าหรือว่าตอนกลางคืนเนี่ย
น้ำค้างมันตกใช่ไหมคะหรือว่าฝนตกเนี่ย
ก็คือทำให้ตรงนั้นมันลื่นนะฮะ
คาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าหน้าที่ท่านเนี่ยพลัดตกลงไปนะคะ

ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์
ตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวรรค์จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เขาได้รับแจ้งบอกว่าเจ้าหน้าที่ของอุทยานเองนั่นแหละ
ประสบอุบัติเหตุพลัดตกจากหน้าผาน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น
ซึ่งพอเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งแล้วเนี่ยนะคะ
เขาก็จัดชุดไปช่วยเหลือทันทีค่ะ
พอไปถึงนะคะไปพบกับนางสาวสาธิมาพรผลช่วยอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นตำแหน่งพนักงานจ้างเหมาประจำงานบ้านพักรับรองนักท่องเที่ยว
นอนเจ็บอยู่แบบนี้ค่ะที่ก้นเหวลึกนะคะ
สูงชันสักประมาณห้าเมตรค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นสำหรับคนเจ็บเนี่ยนะคะ
พบว่าขาทั้งสองข้างหักผิดรูป
ส่วนตามร่างกายและใบหน้าไม่พบร่องรอยของบาดแผลต่างๆนะคะ
เจ้าหน้าที่เองต้องใช้เวลาในการช่วยสักประมาณกว่าสามชั่วโมง
จึงจะนำร่างคนเจ็บขึ้นมาได้
เนื่องจากตรงนั้นจุดที่พลัดตกลงไปเป็นหน้าผาสูงชัน
แล้วเป็นช่วงที่มีฝนตกด้วยนะคะ
ฝนตกลงมาอย่างหนักก็เลยทำให้ขึ้นลงลำบากเป็นอุปสรรคสำคัญเลยนะคะ
พอนำคนเจ็บขึ้นมาได้แล้วก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลท่ากระดานในทันทีค่ะ
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าคุณศศิมาพรเนี่ยกำลังเดินเล่นอยู่บริเวณริมหน้าผาที่มีความลื่นนี่ไง
แล้วเกิดเสียหลักพลาดตกลงไปนะคะร่างกระแทกกับก้นเหวอย่างแรงจนเป็นเหตุให้เธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
จากนี้ไปค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้อาการคนเจ็บดีขึ้นก่อน
แล้วต้องสอบถามว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ